มาดูอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะกับตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั่นเอง
นั่นก็คือพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะคะ
ก็ทำหน้าที่เป็นโคศกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาอย่างยาวนาน
ฉายาจากสื่อด้วยนะคะว่าเป็นดาราศรีกากี
บรรยากาศในวันอำลาวันนี้ก็เต็มไปด้วยทั้งเพลงโชว์ลูกคอ
แล้วก็เรื่องของอาหารการกินที่ชอบด้วยนะคะ
ติดตามสีสันและบรรยากาศได้จากผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
เป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเราเออ หากเธอหัวใจยังว่าง จะคอยขัดถู ห้องใจมีให้ดำด่าง หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง แล้วแต่เธอสั่งมา
บทเพลงสุดท้ายที่ร้องคู่กับสื่อมวลชน
ถือเป็นการอำลาชีวิตข้าราชการตำรวจ
ของพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ต้องกลายเป็นประชาชนคนธรรมดา
ท่านยอมรับว่ารู้สึกใจหาย
แต่เมื่อถึงเวลาก็เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมใจไว้แล้ว
ว่าก็เหมือนบ้านหลังที่สองของผมนะครับ

มาธงขึ้นเสาเย็นธงลงก็กลับบ้าน
ก็เป็นอย่างเงี้ยเกือบเกือบสามสิบ
ปี เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตที่เนี่ยมากกว่าที่บ้านแน่นอน

ปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านเป็นโลโก้หนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพราะทำหน้าที่โคศกตรมานานถึงห้าสมัย
ได้รับฉายาจากสื่อว่าเป็นดาราศรีกากี
ทั้งยังมีโครงการต่างมากมายที่ทำไว้
แต่โครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
คงเป็นโปรเจคที่สร้างชื่อเสียงมากที่สุด
มีบ้านที่เข้าร่วมโครงการนับแสนหลัง
ท่านบอกว่าแม้ตัวท่านจากไปแล้ว
แต่โครงการนี้ยังต้องเดินหน้าต่อ
ก็คงจะมีรองผบตรที่ดูแลงานป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
ท่านใดท่านหนึ่งที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายนะครับ
ผมในฐานะที่เป็นประชาชนและก็เป็นที่ปรึกษาท่านผบตรด้วย
ก็จะช่วยดูในส่วนนี้ด้วยนะครับ
วันสุดท้ายของการทำงานวันนี้
บิ๊กจูดี้ขอใช้เวลาอยู่กับน้องๆสื่อมวลชน
พร้อมเลี้ยงอาหารเที่ยงเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำคู่ใจ
ที่ท่านบอกว่าร้านนี้กินมาตั้งแต่ตอนเป็นตำรวจยศนายร้อย
จนถึงตอนนี้รสชาติยังเหมือนเดิม
อีกทั้งยังตั้งโต๊ะแถลงเปิดใจชีวิตหลังเกษียณกับตำแหน่งใหม่
คือที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ต้องเดินหน้างานปฏิรูปองค์กรตำรวจ
แต่พอนักข่าวถามว่าจะลงเล่นการเมืองอีกหรือไม่
ท่านตอบว่ายังไม่ถึงเวลา
พงศพัฒน์อยู่ที่ไหนก็คือพงศพัฒน์
นะครับเพราะฉะนั้นว่าจะอยู่ในส่วนของของตำรวจ
หรือแต่ในส่วนของพี่น้องประชาชนเต็มขั้นเนี่ย
ความผูกพันระหว่างผมเองกับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไป
มีอยู่แล้วในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่ง
เพราะฉะนั้นจะเดือดร้อนเนื้อร้อนใจในเรื่องใดๆต่างๆก็
ก็นึกถึงผมได้ตลอดเวลานะครับ